ท่านผู้ชมครับเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งที่ลบบุรี

เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่ ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะอายุหกสิบปี
เป็นสามีเป็นพ่อของบ้านนะ
ตามข่าวเบื้องต้นตั้งแต่เมื่อวานนะ
หึงหวง ว่าที่ลูกเขยของตัวเองว่าที่มาจีบลูกสาวเนี่ย
จะมาแอบชอบแอบพอกับภรรยาตัวเองหรือเปล่า
คว้าปืนมายิงนะยิงเขาตายไปสามศพสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกคนหนึ่ง
แล้วลูกชายแท้อยู่ในบ้านด้วยอายุสิบหก
เห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้าไปแย่งปงแย่งปืนจากพ่อ
สุดท้ายแล้วแย่งปืนมาได้ก็เลยระงับเหตุด้วยกัน
ยิงพ่อยิงพ่อแท้นะคนก่อเหตุก็เลยตายไปด้วยนะครับ
เอาเป็นว่าคดีในบ้านหลังนี้นะครับเสียชีวิต ไปสามศพ
บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะครับอ่าแล้วตอนนี้ก็มีผู้ที่ต้องตก
เป็นผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในฟาร์มเลี้ยงหมู
ในพื้นที่หมู่แปดตะบลนิยมชัยอำเภอสะโบดจังหวัดลบบุรีนะครับ
นายประหยัดนะอายุหกสิบปีนะครับใช้ปืนลูกซองยิงนางกัญจนา
อายุสี่สิบแปดที่เป็นภรรยาเสียชีวิตบนแคร่ไม้ไผ่ตอนนั้นเขานั่งกินข้าวกันอยู่นะครับ
มีนายชัยมงคลอายุยี่สิบเจ็ดเป็นว่าที่ลูกเขยของนายประหยัด
คนนี้ก็ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะกระสุนเนี่ยเข้าศีรษะเลยนะ
อีกคนนึงถูกยิงบาดเจ็บสาหัสชื่อนางสาวชนะพันธ์อายุ๒๖
เป็นลูกสาวของนางกัญจนาแต่เขาเป็นลูกติดจากสามีคนก่อน
ก่อนจะมาอยู่กับนายประหยัดนะครับ ถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายและลำตัวบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนนายประหยัดพอก่อเหตุยิงภรรยากับยิงลูกติดของภรรยาแล้วก็ว่าที่ ลูกเขยนะ
นายประหยัดก็ถูกลูกชายของตัวเองเนี่ย อายุสิบหกปีที่เกิดกับ นางกัญจนาที่ถูกยิงตายเนี่ยนะฮะ
แย่งปืนแล้วก็ยิงจนเสียชีวิตนะครับ ถูกยิงก็ที่ศีรษะแล้วก็กลางหลังนะ
ขณะที่ปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุยังอยู่ที่แคร่ที่เกิดเหตุนะครับ
ฟาร์มเลี้ยงหมูตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะ
เด็กหนุ่มวัยสิบหกปีนะครับซึ่งเป็นลูกชายของนายประหยัดและนางกัญจนาเนี่ย
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็ยิงพ่อตัวเองจนเสียชีวิตเนี่ย
ตอนนี้เขาถูกแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนานะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุ ตัวเขากับแม่แล้วก็พี่สาวต่างบีดา
รวมทั้งว่าที่พี่เขย แฟนของพี่สาวเนี่ย
แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงนะครับเป็นหญิงสูงอายุที่เป็นหมอดู
รวมห้าคน นั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่บนแคร่ที่บ้านเมื่อวานนี้นะครับ
ระหว่างนั้นแม่พูดขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไม พ่อเนี่ยก็คือนายประหยัดเนี่ย

บอกว่าเอ๊ะทำไมนายประหยัดนี่พ่อเขาถึงรู้รู้พวกเราคุยกันคุยอะไรกันเนี่ย
พ่อเขารู้หมดเลย ฝ่ายพี่สาวก็เลยพูดขึ้นมาเหมือนกับพูดเล่น
ประมาณว่าพ่อก็มีเครื่องดักฟังมั้ง ทั้งหมดก็เลยเอาลองยกดู
ลองยกแคร่ขึ้นมาดูเพราะเป็นแคร่ที่นั่งกินข้าวกันเป็นประจำ
เจอเครื่องดักฟังจริงฮะ เจอเครื่องดักฟังจริง
จากนั้นไม่ถึงห้านาที นายประหยัดขี่จักรยานยนต์มาถึงจุดตรงนั้น
ที่เป็นฟาร์มเลี้ยงหมูที่เป็นบ้านเนี่ยนะฮะถือปืนลูกซองมาด้วยไม่พูดจาอะไรเลย
มาถึงยิงใส่ ว่าที่พี่เขยคือนายชัยมงคลวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
แล้วทีเนี้ยตอนที่ยิงใส่นายชัยมงคลเนี่ยว่าที่ลูกเขยของตัวเองเนี่ยนะ
กระสุนเนี่ยมันก็ไปโดนพี่สาวด้วยนะที่เด็กหนุ่มคนนี้เขาเล่านะครับ
ทั้งคู่เนี่ยล้มลงนะครับแต่ว่านายชายมงคลเขาเสียชีวิตส่วน
นางสาวชนะพันธ์เนี่ยบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นนายประหยัดครับ หันไปยิงภรรยาต่อนะฮะ
นางกัญจนานะครับถูกยิงจนเสียชีวิต
จังหวะนั้นลูกชายวัยสิบหกปีนะครับตัดสินใจไปแย่งปืนจากพ่อ

ยิงพ่อในตอนนั้นตัวเขาเองนี่แหละอาจจะต้องถูกยิงจน
เสียชีวิตค่ะนี่ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีนี้ถ้า
เขาเคยมีภรรยามาสองคนนะ คนหนึ่งก็คือนางอบเชยอายุหกสิบปี
เท่ากับนายประหยัดนะฮะซึ่งเป็นภรรยาคนแรกนะครับ
หลังจากนั้นก็เลิกกันไปแล้วก็มาอยู่กิน
เป็นสามีภรรยากับนางกัญจนาเป็นภรรยาคนที่สอง
นางกัญจนาเนี่ยเขามีลูกติดมาคนหนึ่งเป็นลูกสาว
ชื่อนางสาวชนะพันธ์นะฮะ
นายประหยัดเองกับนางกัญจนาก็มามีลูกด้วยกันอีกสองคนนะ
ก็คือเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหายิงพ่อตัวเองเนี่ยเสียชีวิตอะ
กับน้องสาวอีกคนนึงอายุหกขวบ
ส่วนนายชัยมงคลที่เสียชีวิตเขามาจีบมาชอบมาพอ
เป็นแฟนเป็นวาดที่ลูกเขยอะนะ
เขามาจีบนางสาวชนะพันธ์อยู่นะครับ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่านายประหยัดที่ลงมือก่อเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย
เป็นเพราะหึงหวงนางกัญจนาภรรยาตัวเองหรือเปล่า
เพราะหลังจากที่นายชัยมงคล มาเป็นแฟนกับนางสาวชนะพันธ์นะ
เขาก็เข้านอกออกในที่บ้านนี้บ่อยครั้ง
แล้วเหมือนกับมีลักษณะท่าทางที่ทำให้นางกัญจนาก็เปลี่ยนไป
ไม่ยอมคุยกับเขาก็เลยระแวงว่าที่ลูกเขยหรือเปล่า
หาว่านอกจากมาจีบลูกสาวแล้วมาจีบเมียตัวเองด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ถึงขั้นไปซื้อเครื่องดักฟังมาติดที่แคร่ตัวนี้ฮะ
เพื่อดักฟังว่าเวลาว่าที่ลูกเขยมานั่งล้อมวงกินข้าว
คุยอะไรกับเมียตัวเองคุยอะไรกับลูกสาวลูกชายตัวเองยังไงบ้าง
แบบเนี้ยฮะ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปบ้านที่เกิดเหตุนะครับหลังจากเกิดเหตุขึ้นเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยเหลือคนเจ็บคนเสียชีวิตก็มาเคลียร์พื้นที่อะไรพวกนี้นะครับ
พบว่าที่จุดเกิดเหตุเขาปลูกเป็นบ้านพักแล้วก็เป็นฟาร์มเลี้ยงหมูด้วย
อยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยนะครับกู้ภัยบอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อวานทันทีที่มาถึงเนี่ย
ตอนนั้นเหตุการณ์มันก็จบแล้วเพราะว่าคนก่อเหตุก็ถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุที่เสียชีวิตไปแล้วก็ยิงเขาเสียชีวิตไปสองศพแล้ว
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกคนนึงนะครับก็มีเพียงแค่นางสาวชนะพันธ์ที่เจ็บสาหัสที่ร้องโอดโอยนอนรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ
ส่วนเด็กชายเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีเนี่ย ตอนนั้นน่ะที่กู้ภัยไปถึงก็ยังไม่รู้นะ
ว่าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นคนที่ยิงนายประหยัดหรือว่าพ่อตัวเองเสียชีวิต
แต่เขาก็ขอให้กู้ภัยเนี่ยรีบช่วยชีวิตแม่กับพี่สาวของเขาก่อน
จนหลังจากเคลียร์พื้นที่ช่วยเหลือกันเรียบร้อยถึงมารู้ว่า
หนุ่มคนนี้เป็นคนยิงพ่อตัวเองเสียชีวิต
พี่ช่วยแม่ผมด้วยผมยังอยากอยู่กับแม่ผม ครับผมแล้วก็พี่ช่วยพี่ผมด้วย พี่ช่วยแม่ผมด้วยครับ น้องบอกผมว่าตอนเกิดเหตุอะน้องขี่น้องแบบตกตะลึง แตกตื่นนะครับ ขี่รถหาตะโกนบอกเขาว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วก็น้องบอกว่าน้องน้องทำอะไรไม่ถูก น้องเลยขับรถไปอืม อืมค่ะ อืม อืมค่ะ ที่สถานีตำ
เราได้คุยกับลูกชายอายุยี่สิบหกปีของนายประหยัดนะฮะเป็นลูกชายกับภรรยาคนแรกนะครับ
เขาบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ รับไม่ไหวเหมือนกันนะฮะเรื่องของความรู้สึกนะครับมันสลดใจนะ
แล้วคนก่อเหตุยิงพ่อเสียชีวิตก็คือน้องชายต่างมารดากับเขา
ซึ่งความจริงแล้วก็เป็นกู้ภัยอยู่สังกัดเดียวกันเจอหน้ากันบ่อยเขาไม่มีปัญหาอะไรกันนะแม้ว่าจะ ต่างมารดากันเนี่ยเขาก็เป็นพี่น้องที่รักกันดี
ส่วนพี่สาวของนางกัญจนานะครับที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับวันนี้เดินทางมายื่นประกันตัวหลานชายที่สพสะโบดนะ
เพราะว่าถูกแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนานะตอนนี้นะครับ เธอยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่น่าจะมาจากสาเหตุหึงหวงว่าที่ลูกเขยหรอกนะครับ
เพราะที่ผ่านมาน้องสาวไม่ได้ผัวพันอะไรกับใครเลยทำมาหากินอย่างเดียวนะครับคิดว่านายประหยัดน่าจะระแวงไปเอง
เพราะนายประหยัดเคยบ่นให้ได้ยินว่า นางกัญจนาเนี่ยจะทิ้งเขา น้องสาวก็เคยบอกว่าอยากเลิกกับนายประหยัด
แต่กลัวว่าพี่น้องจะเดือดร้อนเพราะนายประหยัดเนี่ยพกปืนตลอดแล้วก็ใจร้อน
ที่สำคัญนะครับ เธอบอกว่าเคยถูกนายประหยัดเอาปืนมาจ่อศีรษะนะเพราะทะเลาะกันเรื่องลูกคนเล็กวัยหกขวบ ของนายประหยัดกับน้องสาวของเธอนะครับ
นายประหยัดเนี่ยเขาห่วงลูกคนเล็กมากก่อนเกิดเหตุหลานสาววัยหกขวบก็พูดจาแปลกๆเหมือนกับพูดแปลกๆกับพ่อกับแม่คล้ายๆว่าจะเกิดเหตุร้าย
ส่วนตัวคิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากที่นายประหยัดไม่พอใจที่รู้ว่านางกัญจนาจะไปถมดินสร้างบ้านใหม่ให้กับลูกสาวที่เป็นลูกติดมากับสามีคนก่อน
เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าลูกเลี้ยงจะทำอะไร นายประหยัดไม่ค่อยพอใจ แล้วบวกกับหลานชายก็บอกว่าพี่สาวเนี่ยเป็นคนพูดแล้วก็สงสัยเรื่องเครื่องดักฟังที่ติดอยู่ใต้แคร่
จนเขาตามไปเจอกันเนี่ยยกแคร่ดูแล้วเจอเนี่ยนายประหยัดก็คงจะโมโหแล้วก็มาก่อเหตุ
เขาก็ตัดสินใจกระโดดใส่พ่อแล้วก็แย่งปืนกันนั่นแหละ
ก็รู้ว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ค่อยพูดด้วย
แล้ว พอถ้าน้องถ้าหลาน มา มาเนี่ยเขาก็จะว่าจะบ่นเหมือนไม่ให้อยากให้อยู่
หรือว่าเขาไม่พอใจที่ไปสร้างบ้านให้เกี่ยวไหม
มันก็เกี่ยวคือเขาไม่อยากให้ไปเรื่องของเรื่อง
เขาบอกว่า ทางน้องสาวว่าเหมือนว่า คุณจะทิ้งผมจะหนีผมอะไรอย่างนี้
แต่น้องสาวก็บอกว่าต่อไปนี้ก็จะไม่เอาผัวแล้วกูจะเอาแต่ลูก
ตอนนี้ศพของนางกัญจนาญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
คืนนี้ก็เป็นคืนที่สองแล้วนะครับจะชาปนกิจศพวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ
ญาติบอกว่า เชื่อว่านายประหยัดน่าจะหึงหวงนะ
แล้วก็คิดไปเองเพราะนางกัญจนาเขาไม่เคยไปยุ่งอะไรกับใคร

รับไม่ได้นะครับที่จะต้องมาเสียชีวิตจากเรื่องแบบนี้
ตอนนี้รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อำเภอโคกสำโรงแล้วนะครับ
ส่วนวัดสะใหญ่นี่เป็นสถานที่ตั้งศพนายประหยัดนะครับ
คุณระวีการได้ไปคุยกับภรรยาคนแรกที่ชื่อนางอบเชยนะครับ
ซึ่งเขาก็ยังอยู่ในการเศร้าใจบอกว่าจะชาปนกิจศพนายประหยัดในวันพรุ่งนี้นะครับ
เขาก็ เหมือนกับว่าเขาก็ยังติดต่อกันอยู่ ยังไม่ได้ว่าตัดขาดอะไรกัน นะ
เธอบอกว่าที่อยู่กินกันมาเนี่ยอยู่กินกันลักษณะบ้านเล็กบ้านใหญ่
เป็นแบบนี้มาสิบหกปีกว่าแล้วเธอยังไม่ได้เลิกเด็ดขาดนะ
อบเชยเนี่ยเขาเป็นบ้านใหญ่ ส่วนนางกัญจนาที่เสียชีวิตเขาเป็นบ้านเล็กนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นเรื่องของเวรกรรม ไม่คิดว่าสามีจะมาเสียชีวิตจากน้ำมือของลูกชายตัวเอง
ก็เห็นใจที่เขาก็เห็นแม่ของเขาถูกยิงอะนะ
ส่วนจะมาจากปมหึงหวงสามีไปหึงหวงว่าที่ลูกเขย
ทั้งที่คนนั้นเขาก็เป็นลูกติดกับภรรยาอีกคนนึงหรือเปล่าเนี่ยเธอก็ไม่รู้
เพราะไม่เคยรู้ปัญหาของครอบครัวบ้านเล็กสามีไม่เคยมาบอกอะไรให้ฟังนะ
สามีก็เป็นคนใจร้อนถ้าไม่พอใจอะไรอันนี้เธอยอมรับ
ส่วนเรื่องปืนเป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องที่พกติดตัวไว้
เอาไว้ดูแลไร่ดูแลนาดูแลสัตว์เลี้ยง
จากนี้ไปก็ขอให้เป็นเรื่องของคดีความ
แกก็ไม่ค่อยพูดอะไรหรอกเนอะนี่ก็ไม่พูดไม่ถามเนอะ
เขาอยู่กันดีก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เลี้ยงลูกเลี้ยงร่านไปก็ปล่อยเขาเอามี่ก็หลายปีแล้วก็ปล่อยเขา
เขาไม่พูดอะไรให้ฟังหรอก ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยนะ
เราไม่รู้ว่าบ้านนู้นมีปัญหาอะไรกัน

เขาไม่พอใจลูกติดของภรรยาคนนู้นเปล่า เขาก็อยู่กัน
ลูกอันนั้นก็มีพ่อมี ลูกเต็มหมดเนอะ
หรือว่าไม่พอใจลูกเขยบ้าง
เคยก็เพิ่งเจอนะ
แต่ก็เห็นใจมันฆ่าแม่มัน
มันก็โมโหก็ไม่รู้ทำไงนะ

อาการของนางสาวชนะพันธ์ตอนนี้ ยังน่าเป็นห่วงนะครับ
ญาติบอกว่าแพทย์โรงพยาบาลบ้านหมี่รอผ่าตัดอยู่นะครับ
จากกระสุนทะลุปอดแล้วก็กระดูกสันหลังด้วยนะครับ
ตัวเองจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะครับ

แต่ว่าตอนนี้ถูกส่งตัวไปที่สถานพินิษฐ์จังหวัดลบบุรี
ก็อาจต้องรอไปประกันในขั้นตอนชั้นศาลอีกทีหนึ่งนะฮะ
เรื่องต้นถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าบุพการีโดยเจตนา